มาดูกันก่อนคุณผู้ชมเป็นเรื่องที่ไม่น่าเกิดขึ้นเลย
มีผู้หญิงคนหนึ่งอายุห้าสิบปีไปเรียนยิงปืนที่สนามยิงปืน

แต่ด้านไปหยิบกระสุนปืนที่มันอยู่ที่พื้นนึกว่าเป็นกระสุนซ้อม
แต่มันกลายเป็นกระสุนจริงแล้วเล็งไปที่เป้าด้านหน้า
กระสุนพลาดไปโดนครูฝึกเสียชีวิตเลยครับ
นี่ครับคุณผู้ชมคือภาพเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ย
คนที่อยู่ในสนามเนี่ยเขาก็เลยพยายามปั๊มหัวใจ
เพราะกระสุนมันฝังอยู่ที่ไหล่นะฮะปั๊มหัวใจอยู่นาน
สุดท้ายไม่สามารถจะยื้อชีวิตเอาไว้ได้ครูฝึกเสียชีวิตเลยครับ
อันนี้สนามยิงปืนชื่อว่าตองสามนะฮะตำบลครองเจ็ดอำเภอครองหลวงที่ปทุมธานี
กู้ภัยก็ได้รับการประสานให้เข้ามาช่วยชีวิตคุณครูฝึก
ปั๊มหัวใจกันอยู่ก็คือร้อยเอกชาญชัยลุนสืบอายุสามสิบเจ็ดปี
ถูกกระสุนปืนลั่นใส่ตัวเองนะคือช่วยชีวิตกันเป็นชั่วโมงครับ
หลังจากถูกกระสุนปืนเก้ามอมอยิงที่บริเวณหัวไหล่
แต่กระสุนมันไม่ทะลุคุณผู้ชมมันฝังในเลือดมันไม่ออกมาด้วยครับ
แล้วก็ต้องช่วยกันประถมพยาบาลแล้วก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาล
แต่ว่าคุณครูฝึกก็เสียชีวิตในเวลาต่อมา
หลังเกิดเหตุตำรวจสพครองห้าไปตรวจสอบ
ก็ใช้ในการฝึกซ้อมแหละครับฝึกยิงปืนก็เอามาตรวจสอบเป็นหลักฐาน
ทีนี้เนี่ยไปสอบสวนเหตุการณ์มันเกิดขึ้น
ระหว่างที่ก่อนจะเกิดเหตุการณ์เนี่ย ก็มีการฝึกซ้อมยิงปืน
ให้กับนักเรียนสิบเอ็ดคนมีครูฝึกสามคน
ขณะที่เกิดเหตุครูฝึกก็กำลังสาธิตในการใช้ปืน
ตรงนี้เรียกว่าอะไรตรงนั้นเรียกว่าอะไรก็ว่ากันไป
มีกระสุนซ้อมกระสุนอย่างนั้นอย่างนี้อาจต้องยิงตรงไหนเป้าอยู่ตรงไหน
ระหว่างที่กำลังซ้อมในการบรรจุกระสุนอยู่เนี่ย
นักเรียนคนหนึ่งชื่อว่านางสาวทะชาเจนจิตอายุห้าสิบปี
เหมือนเขาฟังไปด้วยแล้วเขาก็อยากทดลองไปด้วย
เขาดันไปหยิบกระสุนปืนที่มันตกอยู่ที่พื้นนะครับ
แต่เขาไม่รู้ว่ามันคือกระสุนจริงเขาเอาไปใส่รังเพลิงเลยครับ
แล้วก็เหนียวไกลไปที่เป้าด้านหน้า
แต่ด้วยความที่ตัวเองยังยังไม่ถนัดในการยิงปืนเท่าไหร่นะฮะ
แล้วเหมือนปืนมันสะบัดแล้วปืนมันดันไปโดนครูฝึก
กระสุนลั่นไปโดนที่ไหล่ขวาครูฝึกกระสุนฝังในคุณผู้ชม
แต่นักเรียนยิงปืนคือนางสาวทัชชายืนยัน
ไม่ได้เจตนาจะยิงครูฝึกนะแต่มันเป็นอุบัติเหตุ
ไม่คิดว่ากระสุนที่หยิบมามันคือกระสุนจริงครับครับ
แต่ว่าเบื้องต้นโดนแจ้งข้อหากระทำการโดยประมาทเป็นเหตุ
ทำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายนะแต่ว่าสุดท้ายแล้วได้รับการประกันตัว
ในชั้นสอบสวนส่วนร่างของผู้เสียชีวิตนั้น
ก็ต้องไปชนสูตรสาเหตุอีกทีหนึ่ง
แล้วก็ว่าไปตามกระบวนการทางกฎหมายอีกที
แสดงความเสียใจด้วยนะครับ